เหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าของสวนผลไม้นะ
ขึ้นไปบนยอดเขาแล้วปรากฏว่าโดนซุ่มยิง

การที่จะลำเลียงศพลงมามันไม่ง่ายเลยพี่เบิร์ต
ฝนตกด้วยทางชันด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังลื่นตกลงไปในร่องน้ำลึกสามเมตรเลย
กลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมต้องวางศพก่อนแล้วก็ไปช่วยกู้ภัยก่อน

ใช่ค่ะจุดตรงนี้คุณผู้ชมดูสิมันจะไม่ลื่นได้ยังไง

เป็นป่ารกทึบแบบนี้อยู่ที่เขาบุญมาก

เจ้าหน้าที่เดินเท้าขึ้นเขาไปสักห้าร้อยเมตร

ใช่ค่ะก็เดินกว่าจะขึ้นไปถึงเนี่ยก็ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมง
พอไปถึงแล้วไปเจอร่างของนายเฉลยเดือนแรมอายุ สามสิบเก้า ปี

ปืนยาวลูกกรดติดกล้องติดปลายเก็บเสียงนะคะ
และสภาพของปืนเนี่ยคือขึ้นลำมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงด้วย

ทีนี้ตำรวจตรวจตามร่างกายปรากฏว่ามีรูกระสุนเนี่ย
เข้าไปที่ตรงหัวแล้วก็ข้างกกหู
รวมแล้วแปดรูยังไม่รู้นะ

ยังไม่รู้ทิศทางยังไม่รู้ทิศทางเข้าออกเลยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บหลักฐานทั้งหมด
แล้วก็ต้องเคลื่อนย้ายศพลงมาด้านล่าง

เส้นทางมันลาดชันมันลื่น

จังหวะที่กำลังลำเลียงที่จะเอาศพข้ามสะพานไม้

ตกสะพานลงไปตรงเส้นทางน้ำผ่านตรงนั้นลึกสามเมตร
ทุกคนตกใจค่ะทำยังไงเอาร่างของคนตาย
วางจุดที่ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็ต้องรีบมาช่วยกู้ภัยเนี่ย
ขึ้นมาดูจังหวะนี้หน่อยไหมช็อตที่ตกแล้วก็ช่วยขึ้นมาค่ะ

ระวังหักนะครับ ไม่อย่ากดมากนะ เฮ้ยเดินเดินพี่หลองดิ อ่าปั๊บเฮ้ยระวังหล่น เฮ้ยเฮ้ยดูเฮียกบด้วย ไปดูกบหน่อยเร็วไปดูก่อนไปดูก่อนสไลด์ลง หักไปหัก

บนิดนึงหลบนิดนึงหลบนิดนึงหลบนิดนึง
ตอนนี้ ร่างผู้เสียชีวิตลงมาได้แล้วนะครับแต่อาสากู้ภัยของเราได้
ด้านล่างหนึ่งคนนะครับ โอ้ย เฮ้ยมันลึกนะน่ะดูจังหวะนี้นะดูจังหวะนี้ดูดิ
โอ้เจ็บขาแทนเลยอะ แล้วที่พี่เบิร์ตบอกว่ามันลึกนะ

เมตรนะ โอ้โห คือกำลังแบบยกตรงท้ายของเปรย์อยู่แล้ว
สุดท้ายคืออันนี้คือร่างศพอะค่ะร่วงลงไปแบบนี้ทีนี้
ทำยังไงก็ต้องเอาศพมาวางไว้ก่อนแล้วก็ให้กู้
ภัยเมื่อกี้ได้ยินเสียงที่เขาบอกใช่ไหมขออีกเปร
หนึ่งขออีกเปรย์หนึ่งจะไปช่วยกู้ภัยที่ร่วงลงไป
ตรงนั้นสามเมตรนะคุณผู้ชมทุลักทุเลลำบาก
มากค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ แล้วจากนั้นครับ
คุณผู้ชมกู้ภัยเนี่ยเอาร่างของนายเฉลยนะส่งชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเราจะไปหาวิถีกระสุน
ส่วนอาสากู้ภัยที่ตกลงไปเนี่ยเจ็บที่แผ่นหลังแต่โล่ง
ใจคุณผู้ชมฮะอาการปลอดภัยแล้วครับ ไปถามนายธงชัย
แก้วทรัพย์คนนี้เป็นใครเป็นคนที่เดินทางขึ้นเขาไปกับ
ผู้ตายนี่แหละเขาเล่าให้ฟังช่วงเก้าโมงเช้าเนี่ยนะ
พวกเขาเดินขึ้นมาบนเขาตามเส้นทางน้ำครับจะไปหา
จุดที่ท่อน้ำขาดเนื่องจากว่าสระเก็บน้ำในสวนทุเรียน
น้ำมันไม่ไหลฮะ ก่อนถึงจุดเกิดเหตุ ผู้ตายก็คือนาย เออ
เฉลยนะเดินนำหน้าไปก่อนนะส่วนตนเองก็คือคุณทงชัย
คุณทงชัยบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ปั้งก็เลยวิ่งไปดู ปรากฏว่าไปเจอคุณเฉลยเนี่ยน
หมดสติก็เลยรีบเดินลงเขาไปแจ้งญาติครับ
เนี่ยแล้วก็เลยถามไงว่านายเฉลย
เขาเคยมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า

ไม่เคยมายุ่งอะไรกับใครไม่ได้มีปัญหากับใคร
หลายเดือนที่ผ่านมานะนะมันมีเรื่องเกี่ยวกับพวกแนวเขตที่

ท้ายิงกันมาแล้วด้วยก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า
ที่โดนลอบยิงจนเสียชีวิตครั้งนี้

ทีนี้ตำรวจชุดสืบที่สพเขาคิชกูธเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ระหว่างสอบแล้วเดี๋ยวต้องแกะรอยแหละ
หาคนยิงเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ อืม